ดาราสังกัดสถานีช่องหนึ่งออกมาขอโทษสังคมแล้ว
อันนี้ผมพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นที่ให้เขาตรวจสอบเองนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณ นะครับ ยินยอมครับ ผมยินยอมครับ อะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดีให้ตรวจสอบหน่อยครับ ขอบคุณ นะครับ สิบสี่ครับพี่ไม่ใช่สิบหกครับครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวไว้ผมตรวจสอบ เรา เรายินยอมเข้ารับการตรวจสอบของ เราได้เปอร์เซ็นต์จากการชักชวนไหม สิบ หกคน ที่ผ่านมาเราส่งลิงก์ให้

ยื่นไมค์ยื่นกล้องยื่นมือถือ คือไปชี้แจงผ่านรายการ
คุณกระทิงเนี่ยยอมรับว่ารู้จักคุณอภิรักษ์โกธินะผ่านนายนิโก
ซึ่งเป็นแฟนสาวขอไปให้เป็นแฟนของ เป็นแฟนของพี่สาวแฟน
เห็นว่าบริษัทเนี่ยทำงานน่าเชื่อถือแล้วลงทุนเนี่ย
แล้วผลตอบแทนมันได้จริงๆตอนนั้นมันได้จริงๆ เอาเงินไปฝากแบงค์แล้วกินดอกฮะ อืม
ก็ลงทุนไปเรื่อยนะครับเหมือนเหมือนลงทุนฝากแบงค์เลย
ไม่รู้ว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ครับยืนยันว่าจะแสดงความรับผิดชอบ
ความผิดเนี่ยเขาจะรับผิดชอบตามกฎหมายแล้วจะออกจากวงการบันเทิงไปแล้วฮะ
เดิมพันสูงมากครับ ผมยืนยันครับผมไม่เกี่ยวครับ เราไม่เกี่ยวเลยครับ เดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบนะครับพี่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับผม ไป ดี เอส ไอ วันไหนคะ ไป ดี เอส ไอ วันไหนคะ น้องกระทิงเราจะไปยื่นให้ดี
อีกคนคือคุณบอลกำมัน

ชี้แจงบอกว่าที่ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว
ก่อนหน้านี้เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายไง
แล้วก็ไม่ได้ชักชวนนะครับให้ใครมาลงทุนต่อจากเขาเลย
นอกจากนี้บอลกับกระทิงให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่า
เพื่อเข้าระบบแล้วก็ลงเงิน เมื่อมีคนอยากลงทุนรายใหม่
ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเพื่อยืนยันสถานะให้เข้าระบบได้
ยืนยันว่าไม่รู้นะครับว่าจะได้เงินปันผลจากผู้ลงทุนรายใหม่หรือไม่
ขณะที่ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ระบุว่าทั้งสองคนเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ยินดีให้ตรวจสอบ
เช่นเดียวกับเครือข่ายคนอื่นครับ
ที่มาของของเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็ยินดีให้ตรวจสอบ
แต่น้องเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาผิดจริงเขาก็ยินดีที่จะออกจากวงการดาราไปเลย นะครับก็
ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาตามที่น้องเขา มีเจตนา
แต่ในขณะนี้ต้องยืนยันก่อนว่าหนึ่งไม่ได้เป็นคนที่ ถูกหมายเรียก
หรือยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีแต่อย่างใดนะครับ
เป็นแต่เพียงว่าทางโลกโซเชียลบอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
เขาก็ยืนยันผ่านกับทางรายการของคุณหนุ่มโหนกระแสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หมายเรียกรออยู่อีกเพียบครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีคนถูกออกหมายเรียกสองคน
ซึ่งอยู่ในกรุ๊ปเดียวกับดีเจแมนกับคุณใบเตย ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีนี้ครับ
แล้วสัปดาห์หน้าโอ้โหจะมีการออกหมายเรียกอีก สิบสองคนครับคุณผู้ชมครับ